ไปหาอะไรอร่อยทานกันต่อเลยจ้า
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นร้านของเจ๊แจ๋วนะคะ
อยู่ที่บริเวณถนนเสนาผักไฮ
ซอยตรงข้ามกับองค์การบริหารส่วนตำบลเอกราช
เข้าซอยไปสองร้อยเมตรก็จะเจอเลยค่ะ
ร้านเป็นเพลิงหลังคาสังกษี

นะคะตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกต้มยำ

ถูกแต่ว่าจะสั่งแบบเดียวก็ได้
ราคาก็มีหลากหลายราคาแตกต่างกันออกไป
ถ้าชามใหญ่หน่อยใหญ่สุดเนี่ยเขาเรียกชามยักษ์เจ็ดสิบเก้าบาท
ชามกลางลงมาก็ห้าสิบเก้าบาท
ชามปกติก็มียี่สิบบาทแล้วก็
ชามเล็กสำหรับเด็กสิบบาทเท่านั้น

โดยซิกเนเจอร์ของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์แบบ

ชามยักษ์เนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาทถูกนะ
คือสามเส้นก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่และบะหมี่

ตามมาด้วยหมูนุ่มลูกชิ้นหมูตับแล้วก็หมูสับ
ตักใส่ชามใหญ่ยักษ์แล้วก็ให้เยอะแบบไม่หวงของกันเลยค่ะคุณ
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยแบบนี้ก็ไปกันได้เลยนะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะคะ
ทุกวันหยุดทุกวันพฤหัสบดีปิดวันเดียววันนี้
วันนี้อย่าเพิ่งไปถ้าอยากกินไปพรุ่งนี้
เก็บท้องเอาไว้รอไปทานพรุ่งนี้แนะนำแล้วกัน

แล้วก็ไปกินชามยักษ์คนเดียวพรุ่งนี้เจ็ดสิบเก้า
แต่มันถูกนะเจ็ดสิบเก้าบาทอะ ไม่แพงไม่แพงไม่แพง